เรื่องนี้กันบ้างที่จังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่ากบที่นี่
แปลกแปลกครับ แปลกยังไง

มีเหรอเป็นไปได้เหรอไปดูกันครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราได้รับแจ้งว่า

ตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

คนเลี้ยงกบที่นี่นะเขาบอกว่าเจอกบประหลาด
ประหลาดยังไง มันมีห้าขาครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะดูนะ ยังไงอะ

เออ มันโผล่มาตรง จริงด้วย
กี่นิ้วอะ จะบอกให้นะไอ้กบมันไม่ได้บอกอะไรหรอก
มันมีแต่เราเนี่ยคิดไปว่าเออ มันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็มีห้า

นายพัฒนาบัวเปื่อยอายุสามสิบปีครับพี่ฝน
เผยว่าหลังจากทำงานที่ต่างประเทศกลับมาเนี่ย
ก็ได้เงินมา จำนวน นึงอะเนาะก็ ลงทุนทำการเกษตรท่วมนี้จัก เดือนใดเดือน
ไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลูกผักในพื้นที่บ้านนั่นแหละ
แล้วกบเนี่ยตอนต้นปีตนเองก็สั่งซื้อลูกพันกบมาเลี้ยง
เพื่อจำหน่ายซื้อมาตัวละสองร้อยตัวราคาตัวละบาท
แต่ถ้ากบมันใหญ่ขึ้นมาไงสามารถขายได้แล้วก็คัดแลกกบอะไรตามภาษา
แล้วไปเจอกบตัวหนึ่งตัวมันใหญ่ใหญ่มาก
ก็คือไอ้ตัวนี้แหละที่มีห้าขาขามันงอกออกมา
แล้วดูสิโอ้โหเป็นไปได้ยังไง
มันเหมือนงอกออกมาจากจากขาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่ง
แล้วเหมือนก็มีนิ้วงอกออกมานับได้แปดนิ้ว
ส่วนขาทั้งสี่ข้างเป็นปกตินะ
ขาหน้ามีสี่นิ้วขาหลังมีห้านิ้วตอนแรกรู้สึกประหลาดใจไม่เคยเห็นมาก่อน
เอางี้ละกันเขาก็ตั้งใจนะว่าจะเลี้ยงกบตัวนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะตายจากกัน
เอางี้ละกันคุณผู้ชมไอ้กบแปลกก็ว่ากันไปนะ
ห้าขามันเป็นไปได้เหรอ?

ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
ช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ